แบบว่าแฟนที่แบบว่ามีบัตรเท่านั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่แบบว่าซ้อมคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีศิลปินญี่ปุ่นที่แบบเป็นคนร้องเพลงประกอบซีรีส์ของญี่ปุ่นที่ดังอะไร

ยากมากๆค่ะ จริงๆซีรีส์ญี่ปุ่นเราผูกพันกันมานานแค่ไหนยังไงคะ

คือจะมีกลุ่มที่แบบชอบญี่ปุ่นเลย
ซึ่งพวกซีรีส์หรือ

เป็นอะไรที่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว ก็อยากให้ทุกคนมามีส่วนร่วมในในงานงานนี้กันเนาะ ใช่ค่ะ

ก็ต้องแบบว่าบอกเลยว่า

คือเนยแบบไม่คิดว่าพี่ฤทธิ์เขาจะแบบขอแต่งงานแบบเร็ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆทริปนั้นพี่ทิม นะวันนั้นอะมันแบบเซอร์ไพรส์หรือว่ามันหวานหรือมันอะไรยังไง
ช็อกอะเพราะว่าคือคือวันนั้นน่ะเนยรู้ว่าแบบเออเราไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเป็นวันแบบครบรอบแบบหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเออมันก็ต้องมีกินข้าวหรืออะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
นะคะ แต่ว่าไม่คิดว่าเหมือนแบบเฮ้ยจะแบบมาขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จัดบรรยากาศซะแบบ
เขินอะเออ เขาพูดว่าไงคะ มี moment หวานเขาพูดอะไรกับเรายังไงบ้าง เออเขาพูดยังไงคะ ก็
พี่ฤทธิ์เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาพี่ฤทธิ์เขาก็แบบเออให้แหวนแล้วก็แบบว่าเออแต่งงานกับเขานะแบบอะไร

ตอนช่วงนี้เนยกำลังใกล้จะหมดสัญญาอยู่ในช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกำลังรอยต่อของการทำงาน
แบบให้เรื่องงานของเนยแบบโอเค

กำหนดวันหรือไปดูฤกษ์กันหรือยัง

เรื่องใหม่เรื่องงาน งานแต่ง

เขามาพูดกับพ่อแม่เราเป็นกิจจลักษณะหรือยัง ก็ยัง
ยังไม่ได้คุยเป็นกิจลักษณะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็รู้แล้วว่าแบบว่า
พี่ฤทธิ์แบบขอแต่งงานนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอก ท่านว่ายังไงบ้างพ่อแม่เรา

เพราะว่าคือที่บ้านของเนยคือเหมือนแบบโอเคถ้าลูกโอเคแฮปปี้กับใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเค
ยังไม่ได้บ่อยมากขึ้นเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าจะแบบข้าง

จริงในตอนที่มีเรื่องราวอะไรอย่างนี้ค่ะเนยก็คือเนยไม่ได้คิดมากอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่อยู่แล้ว
ค่ะ เพราะว่าคือเนยเนยรู้สึกว่าโอเคเราแบบเราสองคนคบกันบางทีมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้เข้ามาบ้างอะไร
แต่ว่าคือเนยเชื่อว่าแบบเออเราเราบริสุทธิ์ใจแล้วเราก็
อย่างหลายฝ่ายก็จะค่อนข้างเป็นห่วงหนูเพราะว่าดราม่า
ก่อนหน้านี้เพราะว่า มันหนักอะไรอย่างเงี้ยกลัวเราจะต้องเจออีกระลอกหรืออะไรแบบเนี้ย อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะชีวิตก็เงี้ยเจอ
ก็พิสูจน์ได้เยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าคือหลังจากที่เจอปัญหาอะไรอย่างนี้
คือต้องบอกว่าช่วงนี้เนยเจอแบบปัญหาหลายอย่าง
จากในข่าวก็หลายอย่างที่แบบมันไม่ได้ออกสื่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พี่ฤทธิ์ก็แบบเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเนยตลอดเลย
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่ยากลำบากของเนยแต่ว่าเขาก็ยังอยู่อะไรอย่างนี้
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็เห็นด้วยว่าเออพี่เขาแบบยังอยู่อะไรอย่างนี้
แล้วก็อยู่กับเราตลอดเลยไม่ไปไหนอยู่ข้างเราอย่างนี้
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยคือดีใจ

อะแล้วยังเลยจะมีแผนกำหนดเข้าไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาเมื่อไหร่ จะเป็น อย่างเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ย

คิดว่าถ้าเกิดเราสองคนตกลงกันได้ก่อนนะคะว่า
เราจะแบบคิดว่าเราจะเริ่มจัดงานเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือถ้าเกิดเราสองคนตกลงกันได้แล้วเราค่อยคุยกับผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ มองธีมงานแต่งงานไว้ยังไงบ้าง เขาให้เราตัดสินใจเองหมดเลยไหมคะ ก็

อยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราสองคนทั้งคู่อะค่ะก็

ไม่ได้อยากจัดแบบใหญ่โตอะไรขนาดนั้น
แค่แบบเออญาติเพื่อนสนิทครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหชุดเจ้าสาวดูตั้งแต่อายุสิบหกแล้วค่ะ ก็
จริงตอนนี้ยังไม่ได้แบบว่าไปหาดูอะไรขนาดนั้น

เราคิดกันว่าเออเราอยากแบบไปแต่งที่ทะเล

ใช่ค่ะ

บางคนแบบว่าคบกันมานานมาก
แต่งงานแป๊บนึงก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
หรือบางคนแบบว่าแต่งงานแล้วอยู่กันไปนาน
มีลูกแล้วสุดท้ายก็เลิกกันก็มัน
คิดว่าเรื่องความรักมันเป็นอะไรที่มันไม่สามารถบอกได้ค่ะ

ก็คงกำหนดเวลาว่าโอเคสิบปีแต่งงานก็คงไม่มีใครแบบเลิกลาหรืออะไรเลยอะค่ะ แต่หนูก็มั่นใจคนนี้ใช่ที่สุด ก็ณ
ตอนนี้ก็มั่นมั่นใจมากค่ะ ดูไทยรัฐทีวี